ก็ทำเอาชาวเน็ตจริงทุกคนนี่แหละค่ะ
ชื่นชมในความรักนะคะของคู่ชีวิตค่ะ
นี่เลยค่ะพ่อรองเขามูลคดีนะคะแล้วก็แม่ทุ

ใช่คุณผู้ชมอย่างที่ทราบกันไปนะคะ
ก็ก่อนหน้านี้ค่ะนะคะคุณยุ้ยปรัฐมวัลค่ะ
ลูกสาวนะคะก็ได้โพสต์ภาพค่ะ
ความรักที่คุณพ่อมีต่อคุณแม่นะคะ
เป็นภาพที่พ่อเนี่ยไปเยี่ยมแม่เนี่ยแหละในวันครบรอบนะคะ
ปีที่แต่งงานในวันที่ สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ
คือจริงคือคุณยุ้ยประทับใจมาก

คือครบรอบงานแต่งทุกครั้งเนี่ยมันจี๊ดใจมากเลยนะคะ

และล่าสุดค่ะที่ไปเยี่ยมแม่มานะคะแม่ทุม
คุณหมอบอกเลยนะคะบอกว่าให้พ่อรองทำใจค่ะ
พ่อบอกว่าทำได้แต่อึ้งเลยล่ะค่ะ

มันก็ลดลงไปทีละนิดละนิดตลอด
แต่ว่าร่างกายเขาอ้วนขึ้น
แต่ว่าความแข็งแรงในตัวเซลล์ต่าง
เริ่มถูกทำลายไปเยอะเยอะเยอะมากขึ้นแล้วตอนนี้

คือหมอก็บอกให้เราทำใจ
เราก็บอกว่าครับเขาบอกได้แค่นี้
แต่เราขับรถมาเราก็คิดว่าฉันจะทำได้ยังไง
ก็เลยปล่อยมันไม่สนใจแรงที่เวลานี้

เอาไว้ให้มันถึงเวลานั้นซะก่อนค่อยว่ากัน

พ่อรองบอกว่าตั้งใจจะทำจนถึงอายุแปดสิบปีนะคะ

แล้วก็จะไปเที่ยวนะคะต่างประเทศกับหลานรักค่ะ
พร้อมบอกนะคะว่าตอนนี้ก็กลับมาถ่ายละครสี่เรื่องรวดค่ะ
หลังจากที่มีการคลายล็อกต่างค่ะ
เหงามากไม่ได้ทำงาน
พอเริ่มถ่ายละครรู้สึกมันกระปรี้กระเป๋า
แต่ว่าแต่ละกองเขาก็มีการป้องกันอย่างดีนะ
พูดถึงลำบากมันก็ลำบากมากขึ้นนะ
แทนที่งานมันจะเร็วอย่างสมัยก่อนมันก็ช้านิด

มันความปลอดภัยของส่วนรวมเราก็ต้องทำ
ค่ะก็ขอให้พ่อแข็งแรงแล้วก็ลุยงานต่อไปนะ